รู้สึกว่ามันยังต้องมี
ท่อนหนึ่งใช่ไหมก่อนที่จะจบเนี่ยหรือเปล่ามันมีอีกท่อนไหมน้องวันเพ็ญ
ก็คือสลับท่อน สลับท่อนคือหายไปหนึ่งท่อน ท่อนกลางมันจะต้อง ค่ะ
เพราะมีหนุ่มชาวกรุง น้องร้องมองยอดเขาวังอันนี้คือท่อนท้ายน้องจะต้องร้องว่ามีหนุ่มชาวกรุงฝากเพลงรักมา
ก็เลยทำให้ท่อนสุดท้ายเนี่ย มัน ร้องจบ ร้องจบก่อนดนตรี
ก่อนนะฮะร้องจบก่อน นะครับ สาหัสมากเลยทีเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถือว่า มัน มันเป็นเพลงที่ อันนี้ผิดเยอะ สาหัสเลย

จะกดดันพอสมควรตัวช่วยก็หมด ตอนนี้วันเพ็ญรู้สึกไงบ้างเป๊กถามก่อน ก็เสียใจนิดนึงค่ะแต่ว่าก็จะสู้ต่อไปค่ะ
พอกติกาของเรานะครับ ก็ต้องเรียนย้ำกันอีกทีหนึ่งนะผม
ก็จะคอยบอกอยู่เสมอว่าร้องไปเรื่อยจนกว่าดนตรีจะจบ
อย่าคิดว่าดนตรีจะจบแล้วหยุดไปเองก่อน
ชอบความเป็นตัวตนของเขา
แนวคิดทั้งหมดเลยของเขาเขาไม่โยเยเขาไม่ท้อแม้ว่ามันจะผิดก็ตามเขารู้ว่ามันผิดโอเคเขาเสียใจเขาซึมซับความเสียใจนั้นแต่เขาก็สลัดมันลงแล้วเขาก็จะไม่ท้อแล้วเขาก็จะไปต่อ
อันนี้คือคือจุดที่ดีของน้องเหมือนที่น้องมุ่งมั่นไปอ้อนวอนคุณครูอยู่เป็นปีกว่าที่ครูจะสอนน้องร้องเพลง
นั่นก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าวันเพ็ญคนดีของพ่อวันเพ็ญคนดีของแม่เป็นเด็กที่มีจุดมุ่งหมายที่จะเอาชนะแล้วก็พิชิตได้ดีขนาดไหน
น้องได้มายืนบนเวทีแห่งนี้ไม่ว่ามันจะพลาดจะผิดไปหรืออะไรก็ตามแต่ก็เป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกอยู่แล้วว่าคนเราไม่ต้องเก่งหรอก
แค่เพียรมันก็เยี่ยมที่สุดแล้วถึงมันจะผิดพังไปบ้างมันก็เป็นธรรมชาติที่มนุษย์ต้องพบเจอนี่คือวันเพ็ญค่ะ
ผิดได้ครับ คนเราก็สามารถที่จะทำผิดอะไรได้ในวัยเช่นนี้เราไม่ใช่หุ่นยนต์เราไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่จะทำอะไรไม่ผิดเลยแต่ถ้าผิดแล้วต้องรู้ว่าตัวเองผิดแล้วแก้ไขคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย
จริงวันนี้พี่เป๊กอยากให้วันเพ็ญ พูดขอบคุณคุณครูที่สุดท้ายแล้วเขาหล่อหลอมความที่เป็นเด็กที่
ไม่มีโอกาสที่จะร้องเพลงได้เลยแล้วมาทำได้ขนาดนี้ จากเป็นแค่เด็กยกของให้กับครูไม่มีแนวโน้มเลยว่าจะร้องเพลงได้อยู่ตั้งหลายปี
วันนี้อยากขอบคุณอะไรคุณครูบ้างเชิญค่ะ
อยากขอบคุณเรื่อง ที่คุณครูได้อดทนสอนหนูมาค่ะ จนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ ขอบคุณค่ะที่ทำให้ตอนนี้หนูได้มายืนถึงจุดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคุณครู ด้วยนะครับที่ เรียกว่าทำหน้าที่ของครูได้อย่างดีทีเดียว
เพราะบางทีการสอนอะไรเนี่ยกว่าจะให้วิชาอะไรเนี่ยบางทีก็ต้องดูความอดทนก่อนว่าเขาตั้งใจอยากจะเรียนจริงหรือเปล่ามีความอดทนไหม
ถึงจะทำได้นะครับวันนี้นะครับ น้องวันเพ็ญนะครับจริงๆนะได้ตามเป้านะนะว่าต้องการ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเอาไปซื้อขนมเอาไปซื้ออาหารเสริมให้กับคุณยายนะครับก็ทำได้จริงๆนะครับเพราะว่าร้องผิดในเพลงที่สามนะเงินที่สะสมมา สองหมื่น ก็จะถูกหักออกครึ่งหนึ่ง
วันนี้น้องวันเพ็ญทำได้ตามเป้ารับเงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราไปหนึ่งหมื่นบาทครับ
วันนี้ต้องขอบคุณวันเพ็ญด้วยนะที่มาทำให้พวกเราทุกคนได้เห็นว่า ความพยายามมันงดงามจริง
ใจของคนเรามันเท่ากันแต่พลังงานที่มันอยู่ข้างในมันไม่เท่ากันแต่มันสามารถสร้างได้

ที่ทำให้คนอีกหลายคนที่รู้สึกว่าชีวิตมันทำอะไรได้ยากเหลือเกิน
บางคนอาจจะคิดว่าเขาไม่มีวันทำแบบนี้ได้เลยด้วยซ้ำ
แต่วันนี้ ถ้าเขาได้ดูวันเพ็ญเขาจะรู้เลยว่า ทุกคนทำได้ถ้ามีความพยายาม

ขอบคุณน้องวันเพ็ญแล้วก็ครอบครัวนะครับคุณพ่อเบี้ยวแล้วก็คุณแม่แขกด้วยนะครับ
สำหรับการให้เกียรติมารายการของเราขอบคุณมากนะครับน้องวันเพ็ญ

ฝึกมาเพื่อจะมาหาเงินไปซื้อยาบำรุงให้ยายค่ะ

พิสูจน์แล้วค่ะคุณผู้ชมที่รัก
ไม่มีอะไรที่มนุษย์เราทำไม่ได้
ถ้าเราตั้งใจที่จะทำ

ทุกอย่างก็ทำเพื่อลูกคนเดียวแหละ
หนูรักพ่อมากนะคะ

แล้วหนูจะตั้งใจเรียนและทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
วันนี้หนูไม่เสียใจเลยค่ะที่หนูร้องเพลงผิด
เพราะหนูก็ได้นำเงินไปซื้อยาบำรุงให้คุณยาย